บ้านกันบ้างดีกว่านะครับไปดูเด็กน้อยคนนี้
โอ้ยเก็บทรงไว้อยู่แล้ว
โอ้ยมันยังไง น้องคนนี้ชื่อว่าน้องฟิวเจอร์ มันง่วงไงเรา
อายุหกเดือนกากาเอง

นี่ครับน้องแกอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คุณแม่คุณชมพูนุษย์รักดำเนี่ยนะครับ
ส่งคลิปนี้มาให้กับทางเราเพื่อลุ้น

เพราะฉะนั้นรับเสื้อยืดตลอดข่าวไปเล
จะบอกว่าน้องคงเอาไปห่มไว้ก่อน
โตแล้วก็ใส่ก็ได้หรือให้คุณแม่ใส่ไปก่อนก็ได้นะ
ใครอยากได้เสื้อสวยแบบนี้